วงสวงการสร้างราชรสปืนใหญ่เพื่อใช้อัญเชิญ
พระโกรธพระบรมศพเวียนรอบพระเมรุมาตรในพระราช
พิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ภาพของราชรถปืนใหญ่ซึ่งถูกเปิดเผย
เป็นครั้งแรกผ่านเฟซบุ๊กสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติล่าสุดนะคะ
วันศุกร์ที่ผ่านมาทางกรมสรรพาวุธทหารบกได้จัดพิธีบวงสวงการสร้าง
ราชรสปืนใหญ่ขึ้นณกองโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์สายสรรพวุธ
ภายในค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ และทางสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
กรมศิลปากรได้เข้าไปบันทึกเหตุการณ์สำหรับจัดทำหนังสือจดหมายเหตุ
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพร้อมทั้งได้เผยแพร่ภาพชุดราชรถ
ปืนใหญ่ให้แก่ประชาชนได้รับชมเป็นครั้งแรก สำหรับราชรถปืนใหญ่เป็นราชรถที่เชิญ
พระโกรธพระบรมศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ที่ทรงรับราชการทหารเมื่อครั้ง
ดำรงพระชนชีพแทนพระยานมาศสามลำคาญตามธรรมเนียมเดิมจากพระบรมมหาราชวังสู่พระเมรุมาตร
และแห่อุตราวัดเวียนขวารอบพระเมรุมาตรสามรอบ ซึ่งเป็นธรรมเนียมใหม่เกิดขึ้นครั้งแรก
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพจอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และครั้งหลังสุดใช้ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา อนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ
ส่วนในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันจันทร์ที่